เหตุการณ์บนท้องถนนนี่คนถูกไล่ยิง
เขายังงงว่าโอ้โหอะไรต้องจะต้องขนาดนี้กันเลยเหรอ
มีช่างไฟสามคนขับกระบะนะฮะบนถนนเนี่ยแล้วไปเจอจักรยานยนต์
เขาบอกจักรยานยนต์เนี่ยขี่ปาดหน้า

ปรากฏว่ากระบะคันที่ตามหลังมาเนี่ยฮะ
ไม่พอใจขับตามไล่บี้ตะโกนด่า มีการให้ของลับตอบโต้กันสุดท้าย
รถของช่างไฟถูกไล่ยิง ถูกไล่ยิงจนเสียหลักไปชนบารีเออร์
แล้วตกคูน้ำข้างทางนะครับท่านผู้ชมครับ นี่โชคดีไม่ถึงตายแค่เจ็บนะฮะ
โอ้แต่อะไรกันขนาดนี้นะครับ คือเราได้มาหลายมุมนะครับ
ตรงนี้ถนนหน้าค่ายวีนวัฒนโยธินนะฮะไปถึงจุดเกิดเหตุ
จุดกลับรถใต้สะพานที่ตะบนท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ถามว่าระยะทางเท่าไหร่สิบห้ากิโล สิบห้ากิโลเมตร
รถของช่างไฟเนี่ยนายวินัยพิมกรอายุห้าสิบหกเป็นคนขับนะฮะ
กับช่างไฟอีกสองคนรวมเป็นสามคนอีกคันหนึ่งที่ไล่ตามไล่ยิงเขาเนี่ย
กระบะสี่ประตูสีขาวมีสติ๊กเกอร์สีดำติดอยู่ด้านข้างประตูทั้งสองด้าน
จุดที่เห็นชัดที่สุดคือหน้าอบตท่าสว่าง
ช่วงหกโมงเกือบหกโมงครึ่งเมื่อวานนี้นะฮะ
ตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ รถนี่ตีโค้งนี่สาดโค้งมาเลยแล้วไล่ตามกันอย่างนี้
แล้วกระบะสีเทาบรอนของนายวินัยเนี่ยถูกกระบะสีขาวเนี่ยขับวิ่งไล่เปิดไฟสูงใส่ด้วยนี่เห็นไหม
ไล่ใส่อย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ จนไปเสียหลักที่ทางกลับรถใต้สะพานบ้านโคกจ๊ะ
นี่นะฮะ เป็นสะพานที่จะข้ามคูน้ำนะครับไปอีกฝั่งหนึ่งระยะทางเนี่ยตรงนั้นนะครับ
คือจังหวะเนี้ย เขาไปชนกับแท่งบารีเออร์กั้นขอบทางแล้วตกไปในคูน้ำ ค่ะ
เขาบอกเขาถูกไล่ยิงด้วย สภาพนี่รถนี่พังยับเยินนะฮะตกไปเนี่ย
โชคดีแค่เจ็บนะครับนั่งกันมาสามคนนะครับ
นี่เป็นกล้องอีกมุมหนึ่งนะฮะคนขับรถกระบะคันที่ถูกไล่เนี่ยนะครับ
รถของช่างไฟคือนายวินัยพิมกรอายุห้าสิบหกเป็นคนขับ นี่ก็บาดเจ็บตามร่างกายนะครับ
คนที่นั่งมาด้วยนั่งข้างคนขับชื่อในเดียนอายุหกสิบเก้ากระดูกร้าวเลยนะฮะ
ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาล นายนิติพงศ์อายุยี่สิบสามนี่ก็หัวแตกนะครับ
สามคนนี้คือช่างไฟฟ้า วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับ
ทางฝั่งของครอบครัวของฝั่งของกระบะช่างไฟ
สามคนนี้ถึงขั้นต้องมาจุดทูบมาขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะค่ะ
บอกว่าโอ้โหรอดตายมาได้นี่ถือว่าบุญเหลือเกิน
ถูกไล่ยิงนี่แบบแล้วตกข้างทางแบบนี้เลยนะครับ
คนขับรถก็คือช่างวินัยนะบอกว่าขับมากับเพื่อนช่างไฟอีกสองคนจะกลับบ้านกัน
ตลาดนัดคลองถม มีจักรยานยนต์ขี่ตัดหน้าก็เบรก
เพราะว่ามันกระทันหันปรากฏว่ากระบะคันหลังไม่พอใจบีบแตร่ใส่
ตะโกนด่าให้ของลับด้วยก็ยอมรับว่าก็โมโหก็ด่าสวนกลับไปเหมือนกัน
ก็เขาด่ามาจากนั้นก็ขับรถไปแต่อีกฝั่งนึงก็ขับรถไล่ตามก็ขับหนีกันไป
อีกฝั่งก็ขับไล่มาแล้วมีเสียงปืนดังขึ้นสองนัด ค่ะ
พอไปถึงจุดกลับรถเนี่ยเสียหลักชนแท่งเบรีเออร์แล้วตกคูน้ำข้างทาง
คือช่างวินัยบอกว่าไม่สบายใจมากกลัวว่าคนก่อเหตุเนี่ย
จะมีอิทธิพลเป็นคนในเครื่องแบบอะไรหรือเปล่าถึงกล้าก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้
และกังวลเรื่องคดีจะไม่คืบหน้ากังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเองด้วย
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยขับรถเปิดกระจกด้วย
มีผู้หญิงนั่งมาด้วยผู้หญิงในรถก็พยายามตะโกนบอกให้พอให้พอ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยไม่หยุดจนมาถึงจุดกลับรถใต้สะพาน
พยายามเร่งเครื่องหนีตายตอนนั้นเนี่ยชนแท่งเบรีเออร์ตกคูน้ำข้างทาง
ยังคิดในใจว่าสงสัยจะไม่รอดแล้ว เดี๋ยวฟังเสียงหน่อยนะฮะช่างวินัยครับ พอดีมันจะมีรถมอเตอร์ไซค์ข้างหน้ามันจะเอียงมาหาตัวรถผมใช่ไหมครับอยู่ข้างหน้าผมก็ผมก็ผมก็หักเบียดไป
เขาก็น่าจะโมโหตรงนั้นแหละ พอหลังจากนั้นเสร็จก็เขาก็บีบแตรเขาก็เปิดกระจกออกมา เปิดกระจกออกมาก็จะเป็นคนรูปร่างสีขาวทรงผมเกรียน ใส่เสื้อกล้าม มีรอยสักมีรอยสักอยู่ตรงนี้ เขาก็ชี้หน้าด่าพวกผม ด่ามีแต่คำหยาบอะ ที่ผมก็ให้คำหยาบเขาไปดอกหนึ่ง

พอเลี้ยวมาประมาณสักร้อยสองร้อยเมตร เขาก็ยิงปืน ดัง น่าจะสองนัด
แต่คนอื่นเขายินได้ยินสามนัดทีนี้ผมก็เลยกลัวไงวิ่ง
ผมก็ยิ่งสปีดเข้ามาอย่างเร็ว มาเลยก็เหมือนสภาพรถเนี่ยเหาะเหินมาเลยตรงเนี้ย
เขาน่าจะตั้งใจที่จะเอาชีวิตผมเนี่ยครับถึงขนาดเขาวิ่งมาถึงขนาดนี้
ก็ระยะทางการวิ่งมาก็ไม่ใช่ว่าแค่สองสามกิโลเนาะมันก็หลายกิโล
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ
จุดที่ไล่กันมาแล้วมีการชักปืนยิงใส่รถกันเนี่ยนะครับ ค่ะ
ชาวบ้านบอกนะฮะบอกว่าเย็นเมื่อวานนี้สักห้าหกโมงเย็นนั่งกินข้าวอยู่หลังบ้าน
ได้ยินเสียงรถเนี่ยเร่งเครื่องขับกันอย่างเร็วแล้วมีเสียงปืนดังขึ้น
เท่าที่ได้ยินเนี่ยหนึ่งนัด จากนั้นไม่นานมันก็มีเสียงเหมือนกับรถเกิดอุบัติเหตุ
คาดว่าเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งไล่ยิงมาก็ได้เนี่ยฮะ ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นแบบนี้ในที่ชุมชน

รถนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผมนั่งทานข้าวอยู่หลังบ้านแล้วเห็นรถมันผ่านไปอยู่
ผ่านไปแล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นเราต้องคุยกันด้วยเหตุผลใช่
เรื่องปืนถ้าพูดไปก็ปืนมันก็มีแต่ก็ คนเราจะใช้อารมณ์ด้วยกันทุกคนมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
มีผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านใน พื้นที่นะครับผู้ยุผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชื่อ ผู้ช่วยสมใจนี่ฮะ รถนี้ผมไม่แน่ใจเพราะผม
บอกบ้านอยู่ใกล้จุดกลับรถใต้สะพานคือได้ยินเสียงปืนก่อนแล้วก็ได้ยินเสียงรถเกิดอุบัติเหตุก็รีบวิ่งไปดู ค่ะ
ไปถึงรถกระบะคันหนึ่งตกคูน้ำไปแล้วพังยับเยินข้าวของกระจัดกระจายหมด
ทีแรกคิดว่าคนในรถน่าจะไม่รอดเพราะเห็นรถเนี่ยเหินข้ามคลองไปแบบโอ้โหไปอีกจุดกลับรถอีกฝั่งเลยอะ
โชคดีมากที่คนในรถไม่เป็นอะไรมาก ยังไปช่วยแล้วถามอยู่เลยบอกห้อยพระอะไรเนี่ย
สุดท้ายก็แจ้งกู้ภัยนะฮะแล้วก็มาช่วยกัน เมื่อตอนเช้าเห็นภรรยาของฝั่งผู้เสียหาย มาเดินหาปลอกกระสุนปืน
นี่ฮะตอนนี้ยังหาคนก่อเหตุไม่ได้นะครับทุกผู้ชมครับ
วายแล้วรีบตามกู้ภัยแล้วดูสิรถมันข้ามมาฝั่งนี้รถพังหมดแล้วอะ
คือแกสามารถพูดคุยได้

ไปหาพวกปลอกกระสุนปืนพวกนี้นะฮะ

ตำรวจบอกว่าคนขับรถกระบาดที่ไล่ตามไล่ยิงเขาเนี่ย
รู้ตัวแล้วนะครับเป็นผู้ชายอายุสักสามสิบกว่าผมสั้นเกลียน
มีรอยสักอยู่ที่แขนขวา รถกระบะก็แน่นอนก็คือคันสีขาวคันนั้น
เดี๋ยวกำลังรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมแล้วจะติดตามตัวมาดำเนินคดีกันต่อไป
หรือถ้าโอ้แต่คุณรู้ตัวอยู่แล้วแหละใช่ไหม
ไม่ต้องดูภาพจากล้องวงจรปิดตัวเองก็ได้อืม
รู้อยู่แล้วว่าโอ้โหเราไปขับไล่เขาขนาดนี้ ใช่
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นยังไงก็ไปหาตำรวจเขาหน่อย ดีกว่าค่ะ
จะถูกจะผิดจะเหตุผลอะไรยังไงก็ไปว่ากันทางคดี